ครับ
โอ้เนอะ

คุณรู้จักรู้จักหนังเรื่องอะไรนะ
โอ้เรื่องอะไร ไอ้เขี้ยมอะไรนะที่เออโคตรไอ้เขี้ยมอะ

คือมันใหญ่มากแล้วดิฉันนึกถึงในหนัง

มันไม่ได้อยู่ในแบบในกรงเลี้ยงนะ
เท่าที่ดูแล้วก็คาดว่าที่นี่ ไม่ใช่ประเทศไทย น่าจะเป็นต่างประเทศ แต่ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นในประเทศไทยจริงๆแล้ว โอ้ใจหายแวบ
ก็ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ไม่น่าจะปล่อยเอาไว้แบบนี้ นะน่าจะต้องเป็นข่าวใหญ่โตที่เจอกับจระเข้ใหญ่ ใช่
ยักษ์ในแหล่งน้ำธรรมชาติแล้วแหละ เขาน่าจะจับไปแล้วล่ะ

ครับ โคตรไอเทียม
จริงจริงเหมือนในหนังเลยอะ โอ้โหเอายังไงจะซัก
โอ้ยใช้ชื่อซะยาวแล้วเป็นตัวเลขทั้งนั้นเลย
ดีแล้วคุณจะได้ตั้งใจอ่านแหม